ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะมีเด็กปั๊มวัยสิบหกปีคนนึง
อยู่เนี่ยนะคะสภาพที่เจอเนี่ยคือถูกคนรุมกระทืบอะค่ะ
รุมกระทืบจนสลบเหมือดคาถนนไปเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น
แต่ดูไปดูมาเอ๊ะสงสัยจะเป็นเรื่องกลับตลปัดนะคะ
ตำรวจภูทรบางปูจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนแจ้งมาว่ามีผู้ชายถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บ
ข้างร้านสะดวกซื้อปากซอยมังกรนาคดีค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอคนนี้แหละค่ะเสื้อแดงเนี่ยนะ
ชายวัยรุ่นอายุแค่สิบหกปีหมดสติสลบเหมือดไปเลยค่ะ
อาสากู้ภัยก็ต้องรีบประถมพยาบาลคนเจ็บนะคะ
แต่อยู่เรื่องมันพลิกค่ะ
เพราะว่ามีผู้หญิงอายุสิบเก้าปีที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย

คุณตำรวจคะ ผู้ชายคนนั้นนะคะข่มขืนหนู

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ

ใกล้กับร้านสะดวกซื้อที่เธอทำงานอยู่
เขาก็มักจะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนี้เป็นประจำ

จะเรียกว่ารู้จักกันก็ว่าได้คุ้นเคยกันดี
ต่อมาน้องก็พยายามจีบ
แต่เธอบอกเธอไม่สนใจเพราะว่าเป็นรุ่นน้อง
จนกระทั่งเย็นวันเสาร์ค่ะ

บอกว่าเออไปนั่งเล่นเป็นเพื่อนหน่อยสิ

ก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปกับเขา
แต่ปรากฏว่าไม่ได้พาไปนั่งเล่นนะคะ
พาไปที่ซอยธนสิทธิ์ที่อำเภอบางพลี

บอกว่าทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้งด้วย
พอเสร็จกิจก็พาเธอไปทิ้งไว้ที่ปากซอยนิคมบางปู
สั่งห้ามบอกอย่าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้ใครฟังนะ

เพราะว่าสลบเหมือจริงไม่ได้รู้สติอะไรเลย
เมื่อวานนี้เธอบอกว่าแล้วอยู่ผู้ชายคนนี้กลับมา
มาหาเธอที่ร้านสะดวกซื้อมาอ้อนวอน
ตอนแรกสั่งนะเมื่อวานกลับมาอ้อนวอน

อย่าแจ้งตำรวจเลยไม่อยากโดนจับ
แต่เธอบอกไม่ยังไงเธอก็จะจัดการเรื่องนี้

พอเดินออกไปนอกร้านเท่านั้นแหละค่ะ
เธอบอกว่าเธออยู่ข้างในอยู่เธอก็ได้ยินเสียงเออะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมารุมกระทืบจนสลบขนาดนี้

แน่ใจนะว่าไม่รู้จักกลุ่มคนที่มาทำร้ายผู้ชายคนนี้
เธอบอกเธอไม่รู้จริงไม่รู้จักเลยว่าเป็นใครด้วย

เดี๋ยวให้เธอไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวไว้ด้วย
แล้วตำรวจก็หิ้วทั้งลากทั้งหิ้วอุ้มกันไป

พาไปโรงพยาบาลเอาให้ฟื้นก่อน

ขอฟังความทั้งสองข้างบ้างว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง